ส่วนคดีนี้นะคะมีความคืบหน้าคดีที่นางสาวพิชชาพรคิดชอบ
ส้มโอหญิงสาวชาวจังหวัดน่านซึ่งเธอก็ตั้งคันสี่เดือนแล้ว
แต่ปรากฏว่าถูกสามีชาวอเมริกันฆ่าแล้วก็ยัดถังนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจเชียงใหม่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้ว
หลังจากที่หนีจากจังหวัดน่านแล้วก็ไปกบดานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

อายุ สามสิบสอง ปี สัญชาติอเมริกา
หลังก่อเหตุฆ่ายัดถังนางสาวพิชชาพรคิดชอบหรือส้มโอ
อายุ สามสิบสอง ปี ภรรยาสาวชาวไทยที่ตั้งครรภ์ได้ สี่ เดือน
หลังก่อเหตุนายเจสันได้หลบหนีจากจังหวัดน่าน
กบดานอยู่บ้านเพื่อนที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

ไปดูภูมิหลังแห่งคดีเกิดขึ้น
เมื่อญาติออกตามหานางสาวพิชพร
หายตัวไปจากบ้านในอำเภอเมืองน่าน

ช่วงนั้นตำรวจและหน่วยกู้ภัยช่วยกันออกตามหานางสาวพิชาพร

มีร่องรอยคราบเลือดเต็มไปหมด

ห่างจากบ้านเช่ากว่า สิบห้า กิโลเมตร
หลังเกิดเหตุตำรวจตามหานายเจสัน
ที่หายตัวไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์วิบากสีแดง
ตำรวจภูทรภาคห้าประสานไปยังจังหวัดใกล้เคียง

ก็ได้รับการแจ้งหาตัวนายเจสันเช่นกัน

ตำรวจได้รับบ่อแสจากชาวบ้าน
ว่าเห็นชาวต่างชาติขับรถจักรยานยนต์วิบากสีแดง
ทะเบียนน่านเข้ามาแวะปั๊มน้ำมัน
ในเขตอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่จึงแกะรอยเข้าจับกลุ่ม

อ้างว่าได้ก่อเหตุฆ่าแฟนสาวของตัวเองจริง
โดยใช้อาวุธมีดจ้วงแทงแฟนสาวที่หน้าอกสองแผล
ก่อนที่จะนำศพใส่ถุงดำยัดใส่ถัง
ปิดปากถังด้วยเทปกาวแล้วนำขึ้นรถกระบะสีส้ม
เคลื่อนย้ายไปทิ้งที่ป่าละเมาะย่านโรงเรียนบ้านศรีเกิด
พื้นที่ตะบนชัยสถานอำเภอเมืองน่าน
จากนั้นขับรถกระบะมาเปลี่ยนเป็นขี่รถจักรยานยนต์

กับนางอนงตัญญาอายุห้าสิบสองปีผู้เป็นแม่
ขอให้ตำรวจลงโทษนายเจสันให้ถึงที่สุด
ขอขอบคุณตำรวจและเจ้าหน้าที่ทุกนาย
ที่ตามหาลูกสาวจนพบและจับคนที่ฆ่าลูกสาวเธอจนได้
แม่อยากให้ดำเนินคดีกับนายเจสัน

ติดคุกตลอดชีวิตอันมีโอกาสออกได้
ขอให้มันไปประหารมัน ประหารชีวิตเลย
เพราะว่ามันไม่ได้จ่ายคนเดียว ทั้งลูกมันด้วยสองชีวิตต้องเหล็กครับ
ชีวิต ไอ้จับไอ้สันไปทรมานก่อนแต่กระเทงยังทำลูกของแม่น่ะ หัวไอ้ถังยังประหารชีวิตคอยทรมานเหมือนลูกมันทำกับลูกของแม่ไว้ อืม
ถ้าเกิดว่าลูกสาวแม่ฟังอยู่อะแม่มีอะไรอยากบอกลูกสาวไหมเอ่ย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงทางบ้านไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงพี่น้องทุกคนไม่ต้องห่วง
แม่จะทำให้ดีที่สุดให้

เพราะลูกแม่เป็นคนบุญ เขาเป็นคนที่ มี
บุญเขาไม่ได้ เขาเป็นคนดีแต่แม่จะทำให้ลูกดีที่สุดไม่ต้องห่วงอะไรไปเป็นนางฟ้าบน
สวรรค์ได้ ทุกอย่างเดี๋ยวแม่ ทำให้ลูกดีที่สุดเกิดชาติหน้าฉันใดให้แม่ได้อุ้มหลานตอนเล็กๆของลูกได้เลี้ยงหลาน มาเป็นครอบครัวที่ดีกับแม่อีก
ให้ลูกไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวนายเจสันไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างจุดเกิดเหตุ
พร้อมควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน